เรื่องของตำรวจอาสา
หรือว่าอาสาตำรวจหรือว่าตำรวจบ้านอะไรก็แล้วแต่
มันมีกรณีเกิดเหตุขึ้นนะครับท่านผู้ชมครับ
แต่ว่าผมดูจากระเบียบของสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
พศสองห้าห้าหนึ่งว่าด้วยการส่งเสริมให้ประชาชนชุมชนท้องถิ่น
และองค์กรมีส่วนร่วมในกิจการตำรวจ
ก็เลยจัดให้มีอาสาสมัครตำรวจบ้าน
ชื่อก็คืออาสาสมัครตำรวจบ้าน
ก็มีหน้าที่ในการเป็นผู้ช่วยเจ้าหน้าที่ตำรวจตั้งด่าน
ในการอำนวยความสะดวกด้านการจราจรแจ้งเหตุต่าง
แต่ไม่มีอำนาจในการตรวจค้นจับกลุ่ม

แต่มีกรณีเกิดขึ้นที่สมุทรปราการครับท่านผู้ชมครับมีตำรวจเขาตั้งด่านตรวจค้นสิ่งผิดกฎหมายต่างๆนะฮะอยู่ในซอยนะครับ อันนี้เป็นภาพ
ท้ายซอยแล้ว อ่าถูกถีบปึ๊กแล้วจักรยานยนต์คันนี้ มาสองคน ใช่ค่ะ ล้มอืม

ใช่ไม่ได้ใส่หมวกกันน็อกแล้วเหมือนศีรษะไปฟาดนะคะ
ซึ่งก่อนหน้านี้มันจะมีภาพจากกล้องวงจรปิด
ที่วันนี้มีการเปิดเผยออกมานะครับ
เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นบริเวณซอยมิตรอุดม
สมุทรปราการในท้องที่สพสำรงเหนือนะครับท่านผู้ชมครับ
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีวันนี้เราก็ไปดูจุดเกิดเหตุด้วยนะฮะ
เดี๋ยวถ้ามีภาพในช่วงตอนต้นของจุดเกิดเหตุนะฮะ
ที่เป็นภาพของภาพจากกล้องวงจรปิดในพื้นที่เนี่ย

นี่คือจุดที่เป็นพื้นที่ย่านสำรงเหนือนะครับ

จะเห็นว่าตำรวจตั้งด่านอยู่แล้วจักรยานยนต์คันนี้มา

แล้วภาพนี้คือภาพที่หนีไปทางท้ายซอย

ใช่แล้วเห็นกำลังจะหนีไปเนี่ยถีบเลย
ก็จะคือภาพมุมสูงที่ท่านเห็นเมื่อสักครู่นี้
ค่ะแล้วก็พอลงพื้นที่ไปจุดตรงนั้นเนี่ยมีรอยเลือดมีรอยเส้นผมอยู่ตรงพื้นตรงกำแพงด้วยนะคะ
นี่คือจุดที่เป็นภาพมุมสูงนะครับ
คนขี่จักรยานยนต์เป็นผู้ชายเสียชีวิต

ส่วนผู้หญิงเนี่ยขาหักเป็นแฟนสาวของคนที่เสียชีวิตนะครับ
จุดเกิดเหตุก็คือย่านสำรงเหนือนะครับ
เป็นซอยเชื่อมต่อระหว่างซอยสุขุมวิทย์เจ็ดสิบสี่กับซอยมิตรอุดม

ทีมข่าวไทยรัฐทีวีเราลงไปสำรวจบริเวณกำแพงบ้านหลังหนึ่งที่ปรากฏในคลิป
โอ้โหก็อย่างที่คุณเห็นมาสอนบอกอะเส้นผมยังติดอยู่เลยอะ

มีรอยเลือดแห้งติดอยู่ที่พื้นถนนด้วยนะครับ
ภาพจากกล้องวงจรปิดก็จับภาพไว้ได้อย่างที่เห็นเมื่อสักครู่นี้นะครับ
เป็นช่วงสี่โมงเย็นนะฮะ
ของวันเกิดเหตุนะครับ
รถจักรยานยนต์สีชมพูเลี้ยวเข้าซอยมา

ตำรวจพยายามจะวิ่งตามนะครับ
เป็นจังหวะเดียวกับที่อาสาตำรวจอยู่ท้ายซอย

พอจักรยานยนต์เขาขี่ผ่านมา

จนล้มคว่ำถลายไปกับพื้นเลยนะครับ
ทีมข่าวของเราก็พยายามติดต่อขอข้อมูลไปยัง
แฟนสาวของคนขี่จักรยานยนต์ที่เสียชีวิต
แต่ว่าน้องเขาบอกว่าเขายังไม่พร้อม

เราไปสอบถามจากชาวบ้านในพื้นที่นะครับ

มักมาตั้งด่านตรวจลักษณะด่านลอยแบบนี้
เป็นประจำในซอยแห่งนี้ อ้างว่าเพื่อสกัดจับคนเมาและยาเสพติดและสิ่งผิดกฎหมายต่างๆ แต่ก็ไม่เข้าใจว่าทำไมต้องมาตั้ง

ประมาณสี่โมงเย็นที่อาสาตำรวจถีบรถจักรยานยนต์
ของวัยรุ่นจนล้มแล้วก็เสียชีวิต
คิดว่าอาสาสมัครตำรวจคนดังกล่าวทำเกินกว่าเหตุแน่นอน
ซึ่งคนคนนี้ก็เคยถูก ตรวจค้นยาเสพติดเหมือนกันนะฮะ
สำหรับคนที่เขาเล่าให้ฟังนะ
เขาบอกว่าเขาเคยถูกอาสาสมัครตำรวจคนนี้ตรวจค้นยาเสพติดเหมือนกัน
เมื่อไม่เจออาสาสมัครตำรวจคนนี้
ก็จะเดินเข้ามาพูดลักษณะเหมือนกับจะเรียกรับเงิน

น่าไปตั้งถนนใหญ่แล้วมีกลวยอะไรอย่างนี้พี่
ไม่สมควรเลยพี่ไม่เลยอะ ลองขยายให้พี่หน่อย

ไม่น่าไปถีบเขาอย่างนั้นนะพี่

วันนั้นผมออกไปเนี่ยจากหน้าปากซอยใช่ไหม
แล้วเขาบอกว่าตรวจฉี่
แล้วก็พาเดินไปหลังกระบะบอกว่ามีอะไรให้พี่ช่วยได้นะแค่นั้นครับ
แต่ผมก็ไม่ได้ทำอะไรครับพี่เขาก็ไปเรียกตรวจนั้นนะครับ
คำที่เราได้ยินที่เขาบอกว่ามีอะไรเขาช่วยได้มันหมายความว่ายังไง
น่าจะหาเงินนะพี่ครับ เอาเงินเรียกไถ่ครับพี่ดูทรงแล้ว อืม
ก็เป็นความเห็นของคนในพื้นที่ตรงนี้นะคะ
ทีนี้เนี่ยแม่ของในบอสผู้เสียชีวิตชื่อว่านางนิดนะคะ
ก็อยู่ห้องเช่าในซอยวัดด่านสำโรงค่ะ
ตัวแม่บอกว่ายังไม่ได้เห็นคลิปเหตุการณ์นะ
ตอนนี้ยังทำใจไม่ได้กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
คือทางคุณหมอบอกว่าสาเหตุการเสียชีวิตของลูกชาย
ก็เพราะว่าหัวไปกระแทก
ปกติลูกชายเป็นคนดีขยันทำงานยืนยันว่าไม่เคยยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติด ครับ
ขี่รถจักรยานยนต์กลับไปทำธุระกันมา
พอไปเจอด่านทั้งคู่ก็ไม่ได้ใส่หมวกกันน็อกไง
แล้วพอคือขี่ไปมันยังไม่ถึงด่านตรวจด้วย

ถ้ามีอะไรที่มันเป็นความผิดจริงเนี่ย

ก็จำภาพวันที่มีตำรวจไล่ล่า

มีขวดใส่น้ำกระท่อมอยู่หน้ารถได้ไหม

แต่เหตุการณ์นี้แม่ก็เลยตั้งข้อสังเกตไงว่า

แล้วก็อยู่ในซอยอะไรแบบเนี้ยนะเนี่ยค่ะ

อาสาสมัครคนที่ก่อเหตุที่ถีบรถเนี่ย

ไม่รู้ว่าไปเจรจากับใครไปคุยกับลูกสะพ้ายหรือเปล่า
ฟังเสียงแม่ของผู้เสียชีวิตนะคะ ยังไม่ถึงด่านลูกสะใภ้ก็บอกยังไม่ถึงด่านเลยก็ไม่ไม่หมวกกันน็อกก็ไม่มีไงทั้งคู่ ถ้าหากตำรวจเขาเอ่ออาสาคนนั้นอะถ้าอาสาคนนั้นเขาไม่ถีบเขาควรจะทำยังไงครับเพื่อสกัดจับ

ถ้าหากเขามาขอโทษ

มีเวรมีกรรมต่อกัน

นี่เป็นด่านของสพสำรงเหนือนะครับ
เราก็ไปสอบถามเรื่องราวที่เกิดขึ้น
กับพันธุ์ตำรวจเอกเดโช

ท่านเป็นภูมิกับการสพสำโรงเหนือ

ปราบรามจะตั้งด่านตรวจ

โดยเฉพาะเรื่องของยาเสพติด

เนื่องจากเป็นซอยที่สามารถทะลุ

สรรพวุฒิได้เพราะฉะนั้น
รถเยอะก็เลยต้องตั้งด่านนะครับ
ตอนนี้กำลังประสานครอบครัวผู้เสียชีวิต
แล้วก็อาสาสมัครตำรวจที่ก่อเหตุ
มาให้ปากคำว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
มีการทำเกินกว่าเหตุหรือไม่
โดยจะให้ความเป็นธรรมทั้งสองฝ่าย

พร้อมกับยืนยันว่าการทำหน้าที่ของอาสาตำรวจนั้น
จะต้องอยู่ภายใต้การควบคุมของตำรวจ
มันเป็นทางเชื่อมมันเป็นทางเชื่อมระหว่างสองถนนนะ

ถนนรถรางเก่าซึ่งเป็นเส้นทางเป็น
ติดต่อระหว่างสำโรงเหนือกับสำโรงใต้อยู่แล้วนะครับซึ่งเราก็ตั้งจุดนี้เป็นประจำเป็นจุดสกัดครับเป็นจุด ก็สกัดเช่นมีมี สกัดอะไรครับ
การขนยาเสพติดลำเลียงยาเสพติดไปขายบ้างอะไรอย่างเงี้ยนะครับหรือว่าอะไรก็ตามป้องกันเหตุ
นะครับหรือว่าบังคับใช้กฎหมายในการตรวจสอบต่างนะครับ
เป็นตามปกติของที่ตำรวจเขาทำกันอยู่แล้ว แล้วหน้าที่ของอาสาที่ไปปฏิบัติงานกับตำรวจเนี่ยสามารถทำอะไรได้บ้างครับ ก็ตำรวจก็มีหน้าที่ตาม
ปวิอาญานะครับส่วนอาสาก็เป็นผู้ช่วยพนักงาน
เป็นผู้ช่วยเจ้าพนักงานนะครับก็มีอำนาจที่ตามกฎหมาย
นะครับ ขยายให้ผมหน่อยได้ไหมคำว่าผู้ช่วย
ก็ต้องอยู่ภายใต้การการสั่งการของเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับก็
ก็เขาเห็นด่านแล้วก็ไม่ใช่อย่าพูดว่าหนีดีกว่านะฮะ
เขาหันหันรถกลับมาตามคลิปนะครับเดี๋ยวไงขอให้รายละเอียดทีหลังอีกทีแล้วกัน
ได้กำชับมาตลอดกับการปฏิบัติหน้าที่ของอาสาสมัครนะฮะ

กำชับครับนะครับแล้ววันนี้ผมก็ได้สั่งให้ให้ทาง
อาสาไม่ว่าจะเป็นอาสาฝ่ายป้องกันปราบ
ปรามฝ่ายจราจรก็ให้ไม่ให้ปฏิบัติหน้าที่ละก็ให้ยกเลิกไปนะครับแล้วเดี๋ยวค่อยมาว่ากันอีกที

ถ้าเจออาสาตำรวจไปปฏิบัติหน้าที่เนี่ยแจ้งท่านเลยนะฮะ

แต่ทีนี้ด้วยความเคารพนะฮะท่านภูมิกับสพสำรงเหนือฮะ
คือ ตอนนี้ไม่ต้องประสานมาให้ปากคำแล้ว
อาสาสมัครตำรวจที่ไปถีบจักรยานยนต์เขาคว่ำจนตาย
ท่านต้องรู้อยู่แล้วว่าบ้านอยู่ไหนพักอยู่ตรงไหนอะไรยังไง
ต้องเรียกตัวมาแล้วคดีมันขนาดนี้แล้วต้องเรียกมาแล้ว
แล้วก็ทำงานร่วมกับตำรวจไงก็ต้องรู้ว่าใครเป็นใครไง
คือไอ้ความเป็นธรรมกับทุกฝ่ายเนี่ย
มันไม่ได้หมายถึงว่ามาชั่งน้ำหนักฝั่งละห้าสิบห้าสิบนะฮะ
ภาพหลักถงหลักฐานต่างกล้องวงจรปิดเนี่ย

อันนี้มันไม่น่าจะต้องไปดูหลักฐานอะไรมากมายแล้ว

ก็ได้นำร่างของในบอสผู้เสียชีวิตออกจากโรงพยาบาลที่สมุทรปราการ
นำส่งสถาบันนิติเวชวิทยาโรงพยาบาลตำรวจแล้วนะครับ
เพื่อให้แพทย์ตรวจพิสูจน์สาเหตุการเสียชีวิตอีกครั้ง
โดยมีแม่กับแฟนสาวนะฮะอ่า
ยังไม่ได้มานะครับยังไม่ได้มาเดี๋ยวจะมาพรุ่งนี้นะครับ
จากการสอบถามเจ้าหน้าที่แจ้งว่าวันพรุ่งนี้ทางครอบครัวผู้เสียชีวิต
จะมารับศพด้วยตัวเองนะครับเพื่อนำศพ กลับไปบำเพ็ญกุศลที่วัดด่านสำโรง จังหวัดสมุทรปราการนะฮะ